คุณผู้ชมค่ะมาดูความสวยคนสวยนะน้อง

ก็เลยขอเซลฟี่เก็บภาพไว้สักหน่อยนะคะ

คนสวยเนี่ยเขาทำกันยังไงคุณผู้ชมค่ะ
น้องคิมนี่โพสต์รูปตัวเองแบบนี้คุณผู้ชม

เบี่ยงผมลงมาแบบเล็กน้อยแบบนี้อยู่บนเตียงนอนซะด้วย
น้อยแต่มากเรียบแต่แซ่บค่ะคุณผู้ชม
ความสวยความสวยคำเดียวเลย
ดูดิละมุน นะคะสวยจริงสวยจังค่ะจนขนาดไหนรู้ไหม สวยจริงๆคุณ
มีหนุ่มมาแอบมองด้วยใครอะใครจะกล้า
อยู่ไหน เขาเป็นแฟนของคุณหมากนะ

คิดว่าใครอ๋อไกลหมากปรินนั่นเอง
แฟนเขาอะคุณค่ะหมากปรินค่ะ
แอบส่องอยู่ข้างหลังไม่รู้ว่ามาแอบชื่นชมความสวย
หรือว่ามาแอบคุมน้องคิมโพสต์ท่ากันแน่นะจ๊ะ
เอาน้อยเอาน้อยอย่าเยอะนะนี่หมากแบบนี้

มีคนแอบมาส่องตลอดเลยอะ ไม่รู้ว่าห่วงหรือเป็นห่วงนะจ๊ะ
ยังเข้ามาแซวเลยบอกว่าโอ้โหคนเขาคลั่งรักเนอะ

แต่ว่าดูรูปนี้ไปมาหมากปรินเหมือนแบบดาราเกาหลีเหมือนกันนะ

ถ้าจะมาส่องขนาดนี้ขอคิมรูปคู่ซะหน่อยก็ดีนะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือพวกเรานี่แหละส่องเขาตลอดเลย